มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยรถเมย์ปอสายห้าสิบเอ็ด คนขับบอกเบรกแตกพุ่งชนรถชาวบ้าน
นี่แปดคันรวดกลางห้าแยกปากเกร็ดนะครับมีคนบาดเจ็บไปหกคนด้วยกัน
คือภาพมันไกลมากค่ะพี่ อุ๋ยมุมเนี้ย ใช่ ใช่ ฮะคลิปนี้เขาใส่เพลงมาแล้วนะก็เห็นจังหวะที่วิ่งไปนู่นอะ
ไปถึงห้าแยกปากเกร็ดก็คนขับเขาบอกเบรกแตก ก็ไปชนท้ายรถก็ชนต่อต่อมาเรื่อยนะฮะ ค่ะ
คนขับรถเมคันนี้ก็เจ็บนะฮะที่เหลือก็เป็นคนที่อยู่ในรถต่างนะครับ
สายห้าสิบเอ็ดนะฮะวิ่งระหว่างปากเกร็ดมเกษตร
แล้วรถเมย์เนี่ย พุ่งไปชนเสาต่อหม้อของสะพานต่อ อ่าแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้น
เหตุการณ์นี้มีรถเสียหายแปดคันนะครับรถเก๋งสี่คันรถตู้หนึ่งคันกระบะอีกสองคัน
แท็กซี่อีกหนึ่งคัน ส่วนสภาพของรถเมย์ หน้ารถ พังยับ
แล้วนี่หูนี่คันนี้นี่โดนหนักสุดนะฮะ ใช่ โหคันนี้เละเลยอะพี่อุ๋ย
แบบเต็มเต็มค่ะนี่ฮะที่สำคัญก็คือที่ยุบไปครึ่งคันเนี่ยคุณเขียนมาสอนรถเก่งคันนี้ติดแก๊ส
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบมาจัดการตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไฟเฟยอะไรเข้ามานี่ยุ่งเลย
นี่มาตัดวาวแก๊สอะไรพวกนี้ก่อน ที่เหลือก็ต้องช่วยคนเจ็บนะครับ
มีอยู่หกคนนะฮะหนึ่งในนั้นคือนายสมพรหารีอายุห้าสิบหกเป็นคนขับรถเมย์
ที่เหลือก็เป็นคนที่ใช้รถคันต่างนะครับ
ขณะเดียวกันมีคนขายพวงมาลัยที่เห็นเหตุการณ์นะครับและรอดมาได้อย่างวุดวิด
เขาบอกเดินขายพวงมาลัยอยู่แถวกลางแยกเลย เห็นรถเมย์เนี่ยวิ่งมาอย่างเร็ว
เร็วแบบที่ว่ามันเร็วผิดปกติแล้วล่ะ สุดท้ายพุ่งมาจริง ๆพี่เขาบอกพี่เขาก็โดด ค่ะ
กระโดดหลบเลยนะฮะต้องกระโดดหลบหนีตายเลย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
พันสามพันสี่ใช่ไหมแล้วยังไงท่าไหนที่เถียงยังไงดิ
ไม่ได้พาหรอกครับจอดรออยู่จอดรอเฉย

ตัวเขาเนี่ยขับรถจะเข้าอู่นะครับ
พยายามเบรกแล้วแต่เบรกมันแตกฮะ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนรถที่จอดกันอยู่

โอ้โหโชคดีไม่ถึงตายกัน นะคะ